สำหรับปั๊บโปเตโต้และใบเตยสุวพิษนะคะ
คู่นี้เนี่ยเขาบ่มเพาะความรักมานานถึงห้าปีจ้า
ล่าสุดควงกันมาอัปเดตเรื่องของเลิกงามยามดีนะคะ
เมื่อวานนี้เองแหละที่เขาออกมาอัปเดตกันนะคะ
แพลนชีวิตคู่ในอนาคตให้พวกเราได้ทราบกัน
ซึ่งงานเนี่ยเขาบอกว่าวันงานเนี่ยจะเป็นวันที่เพื่อนดูเลิกให้
ส่วนเรื่องลูกทั้งสองขอเวลาทำงานกันสักพักแล้วถึงจะค่อยมีเบบีค่ะ
ครับแล้วก็ล็อกไว้แล้วกังวลว่าแบบ จะจัดงานยังไงดี

เพราะผมพลิกไปพลิกมาตลอดเลยครับ

แล้วก็เรื่องสถานที่เรื่องอะไรก็ดูเรียบร้อย
พิธีเช้าแล้วก็พิธีบ่ายครับ

ยังไม่ได้แบบมีธีมอะไรที่หวือหวาครับ
เน้นเป็นโทนสีเขียวเขียวอ่อน สีเหลืองแล้วก็สีฟ้าอ่อนค่ะ

ผมว่าประมาณหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ผมอยากมีอยากมีครับ

อยากอยาก เออ

เราค่อยเดี๋ยวว่ากัน
ให้ทุกอย่างมันดูแบบเข้าที่เข้าทางก่อน
พี่ปั๊บเขาออกตัวว่าอยากมีขนาดนี้

เอาเป็นว่าเดี๋ยวรอฟังเลิกงามยามดีอีกครั้ง